เย็นแบบนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับแน่นอนคุณผู้ชมฮะผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเยอะเลยกับรายการของเราเล่าสู่กันฟังครับ
คุณผู้ชมติดตามทั้งรายการนะเพราะมีทั้งข่าวดังข่าวเด็ดข่าวสีสันมาครบอารมณ์เต็มสูตรจริงๆแต่ว่าเปิดรายการของเราก็แน่นอนนะครับเราชอบเตือนคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถบนท้องถนน
เรื่องของอุทาหรณ์ต่างนะครับ
ดังนั้นเราจะเปิดคลิปเด็ดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเลยนะฮะ
คลิปนี้เป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
รถกระบะคันนี้มาจากไหนไม่รู้
แต่สุดท้ายจบด้วยการไปชนรถคันอื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสี่แยกเลยนะครับ

เปิดด้วยคลิปแรกนี้เป็นคลิประทึกแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
หวาดเสียวแล้วก็ชวนสงสัยว่ารถคันนี้มาได้อย่างไรนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง
บนถนนบายพาสพระฉายที่อำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีฮะ
ขณะที่รถฝั่งทางตรงเป็นสัญญาณไฟแดงแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้พออีกฝั่งเขาเริ่มเลี้ยวขวาเข้าหากล้อง
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะรถกระบะทางตรงเนี่ย
ฝ่าไฟแดงมาชนอย่างแรง
เหตุการณ์นี้เกิดความเสียหายแล้วฮะเพราะว่ารถกระบะที่โดนชนนะฮะ
โอ้โหกระเด็นไปข้างทางนะครับส่วนรถคันที่พุ่งมาชนเนี่ย
ก็หน้ารถยุบแล้วก็จอดนิ่งคาสี่แยกไฟแดงแบบนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะครับ
คือคนขับรถกระบะทั้งสองคันแล้วฮะแล้วก็แน่นอนว่าสภาพรถทั้งสองคัน
ก็เรียกได้ว่าแบบยับเยินกันจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สงสัยเหมือนกันว่ารถกระบะคันที่พุ่งไปชนเนี่ย
ไม่เห็นสัญญาณไฟแดงหรืออย่างไรเพราะว่ารถเลี้ยวขวาเขาผ่านไปสามคันแล้ว
แสดงว่าฝั่งนั้นเขาไฟเขียวนานแล้วแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไฟแดงนานแล้วเหมือนกัน
แต่ทำไมถึงฝ่าไฟแดงพุ่งไปแบบนั้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนเร็วมาก
เดียวคุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันด้วยซ้ำ
แต่คุณผู้ชมดูนะฮะว่ารถจักรยานยนต์ที่เขาขับมาดีเลนของเขาเนี่ย
แล้วมาดวงสวยถูกรถกระบะคันนี้แหกโค้งเพราะขับเร็วจนไปชน
และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดครับมีผู้เสียชีวิตฮะ
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับ
จากภาพที่เห็นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่ารถกระบะคันนี้วิ่งมาเร็วฮะ
แล้วก็จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งหน้าวัด
คุณผู้ชมเห็นรถจักรยานยนต์คันนั้นอยู่ตามเลนของเขานะครับ
แต่ปรากฏว่าเจ้ารถกระบะคันนี้แหละฮะที่วิ่งสวนเลนไป
แล้วก็เริ่มขับคล่อมเลนจนกระทั่งชนรถจักรยานยนต์อย่างแรงนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต

บอกว่าเลี้ยวกินเลนอะไรจะขนาดนั้น
หลายคนเข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็สงสารคนขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ขนาดขี่ชิดซ้ายริมทางแบบนั้น

และหลายคนก็เข้ามาตำหนิเลยนะฮะ

แล้วบอกควรยึดใบขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ

แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้านะครับ

เพราะสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
มันเกิดจากสิ่งลี้ลับหรือไม่

พื้นบ้านมีเศษกระเบื้องปูพื้น

แล้วกระเด้งขึ้นมาจากพื้น

เพราะว่ามีแผ่นสองแผ่นสาม

เราดูแล้วอาจจะคิดว่าโอ้ยเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า

เขาตั้งสเตตัสในคลิปบอกว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ทีนี้มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้คำอธิบาย
เชิงวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับ
บางคนเนี่ยโอ้โหใช้ศัพท์เทคนิคแล้วครับ
บอกว่ากระเบื้องมีดัชนีการขยายตัวเชิงอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นปูน
เมื่ออุณหภูมิพื้นปูนสูงก็จะดันกระเบื้องแตก
กรณีนี้ผู้รับเหมาลักไก่งานเทพื้นแน่ครับ
ใช้ปูนผิดประเภทแน่ครับ
นี่แหละครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะแยะเลยในหลักการทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
บอกว่าพื้นปูนที่ปูกระเบื้องเนี่ยเวลาอากาศร้อนครับ
มันก็ขยายตัวฮะทีนี้มันก็ดันสิครับดันกระเบื้องขึ้นมา
แล้วถ้าเราเลือกใช้ปูนไม่ใช่ใช้สำหรับเฉพาะการปูพื้นเท่านั้น
แม่มันจะเป็นปัญหาแบบที่เห็นแน่นะฮะ
มาตอนที่เรื่องที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เป็นเรื่องที่สองที่เราจะให้คุณผู้ชมดู
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าหลวงพี่ หลวงพี่พาใครมาด้วย
มันถึงได้เป็นเหตุการณ์หลอนแบบนี้หลอนเพราะอะไร
คุณผู้ชมจับจ้องมองดีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดเลยนะครับ
ให้ทุกท่านสังเกตประตู อยู่ๆประตูด้านหน้าก็ได้เปิดออกไปเอง ทั้ง
ทั้งที่ภายในร้านไม่มีลม
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ร้านศรัทธาสาธุนะฮะ
เป็นร้านให้เช่าวัตถุมงคลหน้าวัดเจดีล่ะครับ
ขณะที่มีพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งเข้ามาในร้านจากประตูอีกฝั่งหนึ่ง
คุณผู้ชมเห็นนะฮะจู่ประตูฝั่งหน้าร้านเปิดเอี๊ยดออกไปเอง
เด็กในร้านต้องเดินไปปิด
สักพักหนึ่งมันไม่เฉพาะประตูคุณ
เครื่องวัดอุณหภูมิที่ตั้งอยู่หน้าประตูขยับเองครับ
ไม่มีใครไปโดนเลยพระท่านบอกโอ้อัตมายังไม่ได้โดนเลยนะ
เท่านั้นไม่พอครับเครื่องวัดอุณหภูมิมันทำงานเอง
มันบอกค่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเรื่อยโดยที่ไม่มีใครเนี่ยยื่นมือวัดอุณหภูมิอยู่ตรงนั้น
คุณผู้ชมครับและสิ่งลี้ลับที่วัดอุณหภูมิอยู่เป็นใครกันแน่ฮะ
ทำให้น้องในร้านพูดเอ่ยเป็นเสียงในว่าหลวงพี่พาใครมาด้วย
ส่วนคนที่ได้ชมคลิปนะฮะก็แสดงความเห็นกันไปต่างนานาแล้วครับ
หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเวลาเปิดประตูเข้ามามันอาจจะมีลมหรือว่ามีแรงดันอากาศจากการเปิดประตูนั่นแหละ
เพราะว่าตอนที่พระท่านเปิดประตูเข้ามาอีกด้านหนึ่งทำให้มีแรงลมดันเข้ามาจนไปดันประตูอีกฝั่ง
ให้เปิดเองหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้ทีนี้ครับเราถามผู้เชี่ยวชาญแม่เจ้าประจำของเราก็คืออาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยนะฮะ
อาจารย์บอกว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วล่ะอาจารย์เนี่ยตั้งข้อสังเกตไปอีกแนวทางหนึ่งนะว่าประตูเนี่ยมันอาจจะพังหรือเปล่านะ
มันก็เลยเปิดเองได้แบบนั้นนะครับเรื่องนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมเรายังหาคำตอบไม่ได้เพียงแต่หาว่าเอ๊ะสิ่งที่เป็นไปได้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ
โอ้โหจากเรื่องหลอนๆสองเรื่องที่หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะเรามาดูเรื่องแปลกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะกัญชาครับต้นนี้ใบไม่เขียวแต่ใบเนี่ยเป็นด่างโหยิ่งหายากไปใหญ่นะฮะกัญชาใบด่างเนี่ยนะครับมีคนมาขอซื้อเป็นล้านบาทเนี่ยเขาไม่ขายฮะ
ได้รับการสนับสนุนจากวิสาหกิจชุมชนศูนย์อภิบาลด้วยพืชสมุนไพรแห่งลิเวอร์แควร์นะครับ แล้วก็ไม้ด่างที่เห็นอยู่เป็นต้นกัญชาด่างครับ คุณผู้ชมดูเข้าไป ดูเข้าไปจ้องเข้าไปที่ยอดของต้นฮะ จะเห็นไหมครับ
ใบด่างสีขาวเนี่ยมันแซมอยู่ วิสาหกิจชุมชนเองบอกว่ามีคนติดต่อขอซื้อนะ
ราคาเนี่ยเป็นหลักล้านเลยแต่โอ้ขายไม่ได้ฮะ
เพราะการปลูกต้นกัญชาจะต้องมีการรวมกลุ่มจดทะเบียน
วิสาหกิจชุมชนเขาก็รวมกลุ่มกันอย่างถูกต้อง
ขออนุญาตในการปลูกกัญชากันอย่างถูกต้องแต่ขายแบบนี้มันขายไม่ได้
คนจะมาขอซื้อแค่ต้นเดียวเอาไปปลูกเพื่อความสวยงามเอาไปดูแลเนี่ย
ไม่ได้นะครับเพราะคนซื้อเนี่ยก็ต้องได้รับอนุญาตในการปลูกด้วยนะฮะ
มาดูเรื่องแปลกเรื่องที่สองให้คุณผู้ชมไปดูเจ้าไก่ตัวนี้
เขาเรียกว่าไปไหนไปด้วยและที่สำคัญนะ
เวลาเจ้าของเนี่ยโอ้โหอยากจะฟิตอยากจะซ้อมเรื่องของชกมวย
เจ้าไก่ตัวนี้เป็นคู่ชกอย่างดีเลยนะฮะ
โอ้โหทำได้หลายอย่างจริงนะฮะ
อย่างที่บอกไปไปไหนไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นคู่ชก
ให้กับคุณกันคุณกันนะครับเล่าให้ฟังบอกว่า
เลี้ยงเจ้าเตี้ยซิตี้เนี่ยมาได้แปดเดือนแล้วไปไหนก็เอาไปด้วยแล้วฮะ
จะขึ้นรถจักรยานยนต์จะขึ้นรถมันก็เกาะนิ่งแบบนี้
จะเกาะหน้าตระก้าหรือจะอยู่บนตัวคนเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
และอยู่บ้านบางทีกระโดดเกาะบนหัวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แต่ที่สร้างรอยยิ้มให้ใครต่อใครที่เห็นคลิปนี้ก็คือเจ้าเตี้ยซิตี้เนี่ย
หมู่เป็นคู่ชกมวยของคุณกันได้เป็นอย่างดีแล้วครับดูลีลาของคุณกันเนี่ยคุณกันเนี่ย
ถ้าจะหมัดหนักถ้าจะต่อยเก่งนะฮะแต่เจ้าเตี้ยเนี่ยก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน
มีหลบซ้ายหลบขวาด้วยนะฮะจิกสวนแทงเขาแทงเขาจ้องตาโอ้โห
นี่เหมือนภาคมวยเลยนะฮะแล้วก็บางทีนะแหมกำลังหลับนอนอยู่
ปรากฏว่าเจ้าเตี้ยชอบกวนใจเหลือเกินชอบมาอยู่บนหัว
แล้วก็ขันไปมาแบบนี้เป็นการปลุกเรานั่นเองนะครับ
มันแสนรู้จริงนะคุณนะมันเหมือนแบบสัตว์เลี้ยงทั่วไป
เหมือนแมวเหมือนสุนัขเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยง
แสนลักของสาวสองคนนี้โอ้โหเธอเสียใจมากเธอตามหาอยู่
ว่ามันหายไปไหนแล้วก็สัตว์เลี้ยงแสนรักตรงนี้นะฮะ
ชื่อเนี่ยเพราะจริงถึงขนาดต้องก้มอ่านแบบนี้เลย
ชื่อของเขาคืออุตรายันอุตรายันจะน่ารักแค่ไหน
แล้วหายไปไหนเนี่ยเจ้าของตามหาอยู่นะจ๊ะ เนี่ยครับ
อุตรายันเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ
นัชนนสาวสองแห่งเมืองโคราช จู่ๆวันดีคืนดี
อุตรายันสุดรักของพี่เนี่ยหายไปร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ
จนมีเพื่อนบ้านมาบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วทีนี้ครับ
คุณนัชนนก็รีบไปตามหาตรงจุดที่เพื่อนบ้านบอก
โอ้โหคุณผู้ชมฮะพอเจอตัวนะฮะ
อุตรายันแสนรักเนี่ยก็ต้องเอามาทำความสะอาดอาบน้ำอาบท่า
กันซะหน่อยนะฮะเจ้าอุตรายันเนี่ยไปหลบอยู่ในป่านะครับ
และทีนี้เจ้าของเนี่ยบุกป่าฝ่าดงลุยเข้าไปตรงต้นไม้เนี่ย
เข้าไปหาตัวจนเจอตัวเจ้าตัวเหลืองเนี่ยแหละครับ
คือเจ้าอุตรายันนะครับมันคือตะกรวดสายพันธุ์หนึ่ง
ที่เรียกง่ายก็คือเป็นพี่น้องกับตัวเงินตัวทองบ้านเราล่ะครับ
แต่จะมีสีเหลืองสีสันที่สวยงามโดยเฉพาะตรงหัวของเขานะฮะ
แล้วก็แหมคุณนัชนนเนี่ยคิดถึงมานานนะฮะ
ก็ต้องออดอ้อนกันและกันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักเจ้าอุตรายัน
กับคุณนัชนนนั่นเองนะครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนี้นะฮะเป็นสัตว์ที่เราก็ไม่ค่อยอยากเจอ
เราก็ไม่ค่อยอยากจับไม่กล้าจับหรอกถึงให้จับยังไง
เราก็กลัวนะครับแต่ทีนี้เรามาดูนี่
กลุ่มน้องวัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังถูกฝึกฮะ
ถูกฝึกเป็นอาสากู้ภัยแล้วมีวิชาหนึ่งที่ต้องจับงู
น้องจะเป็นยังไงอาการออกแค่ไหน

นี่ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้มีการฝึกอบรมเพื่อสร้างความรู้
ความชำนาญก่อนปฏิบัติงานจริงของอาสากู้ภัย
และหนึ่งในภารกิจสำคัญของกู้ภัย
ที่ต้องฝึกให้คล่องก็คือภารกิจในการจับงู
เพราะบ้านไหนเจองูบ้านนั้นก็ต้องโทรเรียกกู้ภัย

เป็นของเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองครับ
โดยมีทีมงานอสรพิษวิทยามาทำการฝึกสอนให้ความรู้
แก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครโดยเฉพาะน้องวัยรุ่น
ที่สำคัญน้องจำเป็นต้องจับงูครับ
โดยใช้ทั้งอุปกรณ์และการจับงูมือเปล่า
จึงเป็นเหตุการณ์แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
และหนุ่มวัยสิบหกคนนี้เจองูตัวขนาดนี้เข้าครั้งแรก
และต้องจับมือเปล่ากลัวยังไงมันก็กลัวอยู่ดีนะครับ
เราก็เลยเห็นภาพการฝึกปนเสียงฮาเสียงกรีดร้องแบบนี้นะครับแม่
แต่ว่าน้องเขาก็คงต้องฝึกหนักแล้วครับ
เพื่อให้คุ้นชินกับเรื่องของการจับงูนะครับ
จากเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอและทำให้น้องวัยสิบหกเนี่ย

มาดูอีกเรื่องหนึ่งทหารหนุ่มแมนทั้งนั้นเลย
ปรากฏว่าทหารหนุ่มกลุ่มนี้กรี๊ดกันลั่น
เมื่อทหารหญิงไปจับตัวอะไรเขาให้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะทหารชายวงแตกแมนแท้แต่วงแตกนะครับ
แต่คนที่มาจับเนี่ยเป็นทหารหญิงไม่กลัวเจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้เลย
เป็นภารกิจพิชิตศัตรูร้ายที่เข้ามาบุกอาคารนะครับ
เจ้าตุ๊กแก่ตัวนี้นะฮะทำให้ทหารชายร่างใหญ่
ต้องใช้ไม้กวาดเนี่ยช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเชียร์อยู่รอบ

โอ้โหเดินดุยมาเลยครับถือผ้ามา
แล้วก็ไล่คว้าจับตุ๊กแกเอาไว้ได้ด้วยมือแล้วฮะ

ทหารชายเนี่ยวงแตกกรี๊ดแตกแหวกทางให้ทหารหญิงนายนี้เลยนะฮะ
อาจารย์เอาไป

ยิ้มแก้มปริจนแก้มเมื่อยแล้ว

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมให้มาดูนี้ฮะ
มนุษย์ต่างดาวบุกโรงเรียน

อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง

แล้วก็กลับมาเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
ยังมีเรื่องเล่ามาเล่ากันอีกนะฮะ

บุกโลกและไปบุกที่โรงเรียน
พอขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในโรงเรียน
น้องนักเรียนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย

ให้คุณผู้ชมไปดูภาพข่าวนี้กันนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์คันเบอร์เริ่ม
และตัวพรีเดเตอร์เองก็ตัวเบอร์เริ่มเหมือนกัน
โอ้โหปรากฏว่าเด็กไม่กลัวพีเดเตอร์ตัวโตตัวนี้นะครับ
เพราะเด็กสงสัยเอ๊ะพี่เป็นใครทำไมพี่หน้าตาแบบนี้
โดยพรีเดเตอร์พันธ์ไทยที่ขี่มอเตอร์ไซคันโตมา
แล้วก็ชุดอลังการแต่งตัวตามการ์ตูนดังเรื่อง
จริงก็คือคุณสมัยคำมุงคุณแหละฮะ
มาที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
แม่พอมาถึงน้องเขาก็สนอกสนใจเข้ามารุมร้อมหรอก
คุณสมัยบอกว่าได้โอกาสกลับบ้านเกิดครับ
ก็เลยอยากมาทำกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับน้อง
จากภารกิจเยี่ยมน้องแล้วนะครับ
ยังมีภาพการรับจ้างขนข้าวเพื่อหาเงินกลับต่างดาวอีกด้วยนะฮะ

ใครที่ชื่นชอบความแปลกแบบนี้นะครับ
ก็ไปติดตามเรื่องราวของพี่สมัยคำมุงคุณได้
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้งานมหาบุญงานบุญใหญ่

เพราะว่าหลังจากที่เราออกพรรษากันมา

แต่ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูต้นกะถิ่น
ต้นกระถิ่นต้นนี้มีความแปลก
เพราะไม่ต้องมีเงินเต็มต้นกระถิ่นแล้ว
แต่มีใบอะไรให้คุณผู้ชมจับจ้องมองจอให้ดี
แล้วก็ส่องเข้าไปว่าใบอะไรกันแน่ที่แขวนอยู่นี้นะครับ

ผมพาคุณผู้ชมไปที่วัดบ่อพลอยที่จังหวัดตราดนะครับ
อย่างที่บอกไปนะช่วงหลังออกพรรษาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย
ก็เป็นฤดูทอดกระถิ่นงานบุญใหญ่
แต่ละวัดก็จัดงานจัดต้นกระถิ่นกัน
แบ่งสายกองบุญเพื่อหาเงินมาซ่อมแซมวัดวาอาบรามนะครับ
พอเกิดโควิดการทำบุญการเดินสายทอดกระถิ่น
ที่ก็ต้องงดไปบางที่ก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ

เขาได้คิดค้นนวัตกรรมในการทอดกระถิ่น
นั่นก็คือการทอดกระถิ่นทิพย์นั่นเองนะครับ
แต่ที่ว่าเป็นการทอดกระถิ่นทิพย์นั้น
จริงแล้วได้บุญใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าการทำบุญทอดกระถิ่นครั้งนี้นะฮะ
คือไม่ต้องถวายปัจจัยที่เป็นเงินมาทางวัดนะครับ
แต่จะเป็นการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
จากนั้นเนี่ยทางวัดก็จะนำสลิปหลักฐานการโอนเงินเนี่ย

กลายเป็นต้นกระถิ่นทิพย์จัดเป็นกองกองครับ
เราก็เลยได้เห็นต้นกระถิ่นที่มีสลิปธนาคาร
แทนธนบัตรแทนแบงค์ต่างนะครับ
คุณผู้ชมฮะปิดท้ายวันนี้
เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
และดูความสวยงามมาก

ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดำน้ำลงไปเอง

ได้เห็นอะไรให้คุณผู้ชมดูให้ดีนะครับ

อย่างที่บอกไปว่าเป็นภาพหายากจริงนะครับ
เพราะว่าเป็นจุดดำน้ำที่เกาะเตา
แต่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ทำให้พี่จุดของเราออกมาโชว์ตัวแบบนี้
และน้ำทะเลก็ใส
นักประดาน้ำชื่นชอบเลย

อาจจะไม่ได้ไปดำน้ำเองไม่ได้มีโอกาสได้เห็น
แต่พอเห็นผ่านหน้าจอของเรา
ก็จะโอ้โหประทับใจไปด้วยนะฮะ
นี่ครับเป็นการดำน้ำในพื้นที่ของเกาะเต่านะครับ

แล้วก็มีพี่จุดเนี่ยออกมาไหว้โชว์ตัวให้ดูนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เจอพี่จุดเหมือนกัน
แต่คราวนี้ต้องช่วยเหลือพี่จุดเขาหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนเรือดาราวันนะครับ
เรือประมงที่ออกทะเลฝั่งอันดามัน
แล้วก็ไปทางเกาะบูโหลนที่จังหวัดสตูนนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างการลากอวน
เอ้า อวนเนี่ยไปติดฉลามวานหรือว่าเจ้าลายจุดแห่งท้องทะเล
โดยพี่ชาวประมงบนเรือทั้ง ยี่สิบห้า คนเลย
ก็เรียกกันมาหุ้ยเล่หุ้ยเอาช่วยกันหน่อย
ละไม้คนละมือในการที่จะเอาอวนออกจากพิจุดเขานะครับ

ก็สามารถที่จะปล่อยพิจุดหรือว่าเจ้าฉลามวาน
กลับคืนสู่ท้องทะเลไทยได้สำเร็จนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะวันนี้เล่าสู่กันฟังก็เล่ามาหลายเรื่องหลายข่าวนะครับ

คุณผู้ชมคลิปนี้น่ารักมาก
ขณะที่พระท่านกำลังทำวัดในช่วงเช้ามืดอยู่นะครับ

ปรากฏว่ามีตัวก่อกวนมาก่อกวนอยู่ใกล้แบบนี้
ก่อกวนที่ว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวให้ไปดูในภาพปิดท้ายนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราเจอกันวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่โมงครึ่ง
จอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟัง
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
การไม่ทำการนั่งในที่อันสงัด อาทิทิเทนะกรณังการไม่อย่างยิ่ง นิพพา